หมัดเท้าเข่าศอกมวยเด็ดมวยโดนมวยหมัด
ศึกยอดมวยไทยรัฐคู่เอกวันเสาร์นี้
ร้อยเชิงสิงห์มาวินดวลกับฟ้ามงคลแทมบางไทร
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงเป็นต้นไป